มาถึงช่วงที่ทุกคนเอาใจช่วยช่วงที่ทุกคน กำลังรอคอยนะครับว่าครอบครัวของป้ารุ่งจากจังหวัดนนทบุรีนั้นจะสามารถคว้าทุนไปต่อชีวิตต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวได้หรือไม่กับการตอบคำถามสี่ข้อถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
คุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านเอาใจช่วยครอบครัวเราอยู่
รวมทั้งพวกเราทีมงานด้วยนะครับ
หวังว่าจะได้ทุนไปต่อชีวิตสูงสุดในวันนี้

ถ้าพร้อมแล้วผมจะเลือกเฉลยเรื่องแรก
จากเรื่องทงชาติครับ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ภาพนี้คือทงชาติของประเทศอะไร

น้องบอลเลือกตอบตัวเลือกที่สอง

ลักษณะของทงชาติเมียนมาร์

ในแบ่งตามแนวนอนความกว้างเท่ากัน
พื้นสีเหลือง เขียว และแดง

ซึ่งธงนี้เริ่มใช้ครั้งแรกในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามครับ
เพราะฉะนั้นนะครับครอบครัวของป้ารุ่งนะครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิต ห้าพัน บาท
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็เรามาฟังเฉลยกันต่อนะลูกเนาะ

มาฟังเฉลยเรื่องที่สองจากเรื่อง
น้องบิ๊กครับ

เอาละฮะเรื่องน้องบิ๊กนะฮะคำถามก็คือ
บัตรประจำตัวคนพิการของน้องบิ๊กจะหมดอายุในเดือนใด

ถูก

เย้ จ้า

ลูบหัวย่าไม่ได้นะลูก

หนูผู้ใหญ่รูปหัวเด็กได้นะลูก

หอมย่าด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเขาทำได้นะฮะ

บัตรของน้องจะหมดอายุครับ
ตอนนี้ครอบครัวของป้ารุ่งนะครับ

ไม่อยากให้ผิดเลยแม้แต่ข้อเดียว

ลุ้นเงินแสนในข้อต่อไปกันก่อนครับ
เรื่องต่อไปนะครับที่ผมจะเลือกเฉลย

โอ้ โอ้ เอ

ไม่เคยมีผลงานเพลงร่วมกัน

แว่นเลือกตอบตัวเลือกที่หนึ่ง

无啦，你无回去啊，无回去啊。
ตัวเลือกนั้นนะครับพี่จินตราเคยมีผลงานเพลงด้วยนะฮะ
ก็คือเพลงแฟนจ๋าพี่เบิร์ดทงชัยแมคอินไต
เพลงมาทำไมของพี่เบิร์ดทงชัย

แล้วก็เพลงติดฝนความคิดถึง
เวสป้าวงสเตอร์สังกัดอาสยาม
แล้วก็อีกเพลงหนึ่งก็คือเพลงชะทิงนงหน่อยกับพ่อชายเมืองสิง
คนเดียวเลยที่พี่จินไม่เคยมีผลงานร่วมด้วยนั่นก็คือพี่เฉลิมพล มาลาคำ
เรื่องสุดท้ายเอาใจช่วยกันนะครับ

ผักชนิดใดไม่ได้อยู่ในรูปป้ายราคาอาหารของร้านป้ารุ่ง
ข้อที่สี่ค่ะ ข้าวโพดอ่อนค่ะ
ป้าลุงเลือกตอบตัวเลือกที่สี่ข้าวโพดอ่อน

บาทจะได้หรือไม่ได้อยู่กับข้อนี้เอาใจช่วย

ม

ผักที่ไม่ได้อยู่ในรูปป้ายราคาอาหารของร้านป้าคือ

ครอบครัวของป้าลุงจากจังหวัดนนทบุรีนะครับ
มีเงินทุนไปต่อชีวิตในวันนี้
หนึ่งหมื่นบาท

ลุ้นเงินล้านไปต่อชีวิตกันในวันนี้

คุณงามความดีและความรักในครอบครัวของเรา

ป้ารุ่งเงินหนึ่งหมื่นบาทนี้
ป้าจะนำไปต่อชีวิตตรงส่วนไหนก่อนได้ครับ
แบ่งไปจ่ายค่าเช่าบ้านเขาก่อนค่ะ
แล้วก็ไม่พาน้องไปหาหมอค่ะ
ค่าเช่าบ้านเป็นเรื่องที่สำคัญเลยในตอนนี้

ผมฝากกับคุณผู้ชมไว้อีกหนึ่งครอบครัวกันแล้วกันนะครับ

เห็นไหมครับว่าเด็กสองคนนี้ร่างกายไม่พร้อม
แต่หัวใจของเขาพร้อมที่จะสู้ไปกับพ่อและแม่ของเขา
ผมหวังว่าน้ำใจของคนไทยนะครับ
คงไม่ทิ้งฝากครอบครัวของป้ารุ่ง
ครอบครัวของน้องบอลน้องบิ๊กไปด้วยนะครับ
ป้าลุงแล้วก็ย่าแล้วก็เด็กลูก

ให้คุณพระคุ้มครองและมีแต่สิ่งดีเข้ามาในครอบครัว
นะครับ ค่ะ ถ้าคุณ

ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือ
ครอบครัวของคุณเพียงส่งเรื่องราว

ชีวิตพบกับผมและคำถามสี่ข้อ

ทุ่มสิบห้านาทีทางไทยรัฐ

ชีวิตวันนี้สวัสดีครับ
ค่ะป้า

ค่ะ
ขอให้คุณพระคุ้มครองและมีแต่สิ่งดีเข้ามาในครอบครัวนะครับ

ขอให้คุณพระคุ้มครองและมีแต่สิ่งดีเข้ามาในครอบครัวนะครับ